สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีแม่นาง
ได้เวลามากัดด้วยสะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว เสาร์อาทิตย์
อาทิตย์ก็มาเจอกันแบบนี้นะครับเจอกับผมชนะและคุณชิสาครับ
ใช่แล้วล่ะครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะ
ไปกราบไหว้ที่ไหนเพื่อขอพงขอพร
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเพื่อเป็นกำลังใจ
โดนบันดาลให้มีแต่สิ่งดีในชีวิตเห็งรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ
วันนี้วันเที่ยวใช่ไหมแต่ผมว่าช่วงเย็นของวันนี้หลายคนเริ่มจะวางแผนไปเที่ยวแล้ว
ไหว้เสร็จวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวกันต่อเลย
เรื่องนี้สุดเดือดฮะสาวคนนี้เขาเรียกแท็กซี่กี่คันก็ไม่รับ
เล่นสาวเจ้าสุดเดือดเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ส่วนเรื่องนี้ซิ่งกระบะเดือดชนเสาไฟ
งานนี้ไฟไหม้ดับทั้งอำเภอจะเป็นยังไงต่อต้องติดตาม
พอรักแล้วช้ำรักมันทำลาย
เพราะหนุ่มคนนี้เขาหอบสินสอดไปแต่งสาว
แต่อยู่กันได้แค่คืนเดียวสาวเจ้าหอบเงินหนีลอยนวล
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเรื่องราวจะเป็นยังไงดูกัน

มาเรื่องราวที่ควรรู้นะเรื่องอะไรที่ห้ามทำในวันตรุษจีนบ้าง
มาทบทวนกันหน่อยเชื่อว่าชาวไทยเชื้อสายจีนหลายท่านรู้ดีกันอยู่แล้ว
แต่เราก็ทบทวนให้กับท่านอื่นที่อาจจะยังจำไม่ได้กันหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะคะ
พูดถึงวันตรุษจีนก่อนก็เป็นเทศกาลสำคัญนะคะของชาวไทยหรือว่าชาวจีน
เหมือนกับเป็นวันสงกรานของคนไทย
ซึ่งชาวจีนจะให้ความสำคัญกับวันตรุษจีนเป็นอย่างมาก
ร้านค้าร้านรวงก็จะหยุดไม่ทำงาน
ว่ากันว่าถ้าทำงานในช่วงวันตรุษจีนเนี่ยเดี๋ยวจะลำบากได้ทำงานไปตลอด
แต่บางร้านบางคนบางกลุ่มก็หยุดไม่ได้จริงอันนี้เข้าใจ
ว่าจะต้องรับทรัพย์นะต้องมีการค้าขายกันไป
แต่เรื่องอื่นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือเป็นบุคคลทั่วไปทำได้นะคะ
มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยข้อห้ามที่ไม่ควรทำก็คือหนึ่ง

กลับไปที่ข้อหนึ่งแป๊บห้ามทะเลาะเบาะแว้งก็คือห้ามพูดคำหยาบใช่ไหม

ผ่านไปถ้าพลาดไปแล้วหนึ่งข้อก็ไม่เป็นไรก็แค่ระวังต่อ

เพราะว่าไม่ทำอยู่แล้ว เอ้ยทำบ้างแต่ว่าในช่วงตรุษจีนปีใหม่
เขาอย่าเพิ่งกวาดเพราะเขาเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะกวาดสิ่งที่ดี
เป็นมงคลหนีออกไป ห้ามซักเสื้อผ้า อันต่อไป
แนวคิดเหมือนกับข้อสองนั่นแหละ ไม่เอาสิผมชอบซักเสื้อผ้า
คุณจะมาชอบอะไรวันสองวันนี้เขาเว้นไปก่อน มันเป็นงานหลัก
ขออนุญาตเขาว่าขอเว้นไปก่อน อะได้ได้ได้ได้
ข้อสี่บ้างห้ามใช้ของมีคมเช่นกันไกลมีด โอ้โห
มีดอาจจะยากไหม ถ้าเกิดว่าจะทำอาหารแม่
ใช้มีดแล้วใช้อะไรอะ ก็ต้องเลี่ยงดู
เลี่ยงดูนะคะข้อห้าห้ามให้คนอื่นเข้าไปในห้องนอนวันตรุษจีนค่ะ
โอ้โห คุณชนะข้อนี้คุณต้องระวังเลยนะ
แต่เฉพาะวันนี้ใช่ไหมล่ะ เออเฉพาะวันตรุษจีน
คนอื่นไม่ว่าคุณหรอกตามสบาย เออเออเออ
เอาผ่านไปผ่านไปผ่านไป ข้อหกข้อหกห้ามยืมเงิน
หรือให้คนอื่นยืมเงินข้อเจ็ดคุณต่อห้ามร้องไห้
ร้องไห้ก็ไม่ได้ จะเศร้าจะเสียใจจะอะไรก็ช่าง
ห้ามร้องไห้ อึบเอาไว้ก่อนผ่านไปก่อนจะได้เป็นสิ่งที่เป็น ฮึบเอาไว้
มงคลตลอดปีข้อแปดห้ามใส่ชุดขาวชุดดำ
สีอาจจะไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่ในมุมมองความเชื่อนะส่วนข้อเก้าห้ามซื้อ
รองเท้าคู่ใหม่ อันนี้อาจจะฟังดูสับสน เอาแบบนี้เลยเหรอ
ถูกไหมเพราะว่าให้ใส่เสื้อผ้าใหม่ แต่รองเท้า อืม
ไม่ให้ใส่คู่ใหม่ เออก็เป็นความเชื่อของเขา อ๋อเหรอ
สุดท้ายนะห้ามสระผมหรือตัดผมนะคะ อุ้ยห้ามสระผม
ห้ามสระผมก็แหม ทุกวันก็ไม่เห็นสระนะ
วันนี้จะมาอยากสระอะไรคะ อืมก็เว้นหน่อยถ้าใครเชื่อถือ
ในเรื่องนี้ก็ลองยึดหลักดู อ่านเอาไว้แล้วไปปรับใช้แล้วกัน
บางอย่างมันก็ทำได้บางอย่างมันก็อาจจะเลี่ยงไม่ได้
ก็ว่ากันไป มาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าช่วงตรุษจีนเนี่ย
หลายอย่างเขาก็หาซื้อกันให้เป็นของขวัญถูก
อย่างเช่นทองเขาบอกว่าคนแห่ซื้อทองเยอะมากเลยครับ
มีเงินเขาให้เรียกน้อง ให้เรียกพี่แต่ถ้ามีทั้งเงินมีทั้งทอง มีทอง
ให้เรียก เออ ให้เรียกที่รัก ไปกันที่ร้านนี้ฮะร้านทองเยาวราช
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ในตะบนกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลย นี่
ไปที่นี่เขาบอกว่าโอ้โหย่านนี้ขายดี บอกว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ตรุษจีนปีนี้ดีกว่าสามปีก่อนที่ผ่านมาก็มันเป็นช่วงที่ฟื้นฟูจากโควิด
พอดีไง อ่าเขาบอกว่าลูกค้ามาจับจ่ายเลือกซื้อทองกันเยอะ ใช่
เอาไปแจกให้ลูกหลานเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้นะ
ถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ปีนี้ขายดีกว่าปีก่อน
ปีที่ผ่านมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าเดิมครึ่งหนึ่งเลยอะ โอ้โห ครึ่งเลย
แม้ว่าราคาทองมันจะสูงขึ้นนะ ตอนนี้ราคาทองมันก็ขึ้นนะ ค่ะ
เพราะว่าอะไรคนมันต้องการเยอะไง อะเขาบอกว่าทองคำที่ขายได้มากเลยนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำหนักในระดับสลึง หนึ่ง สลึงสองสลึงหรือครึ่งสลึงก็มี หนึ่งถึงสองสลึงค่ะ
แล้วก็น้ำหนักสักหนึ่งบาทก็มีเหมือนกันไปเช็คราคาหน่อยไหม
ไปเช็คกับที่นี่ฮะร้านทองท่าอุเทนข้างตลาดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่น
เขาบอกว่าที่นี่ก็คึกคักแล้วเขาบอกว่านี่ปกติน่ะ จุดจีนอะ
ยังไงคนก็มาซื้อกันเยอะอยู่แล้วแต่ก็แล้วแต่ปีไม่เหมือนกัน
ส่วนในปีนี้เนี่ยทองรูปภัณฑ์จุจีนิเกอร์บาทหนึ่งเท่าไหร่
ประมาณประมาณนะ ไอ้ราคาจริงๆไปเช็คกันในเน็ตได้ ค่ะ เออค่ะ
แต่ประมาณบาทหนึ่งก็บาทหนึ่งไอ้บาทหนึ่งก็สามหมื่น สามหมื่นตีกลม
ใช่ไหมไม่ใช่บาทละบาทมันเป็นคนละเรื่องกันแล้วบาทละสามหมื่น ค่ะ
เขาบอกว่าก็ยังถูกกว่าตรุษจีนปีที่ผ่านมานะเขาว่าอย่างนั้นนะส่วนทองแท่งที่เป็นของที่ระลึกพร้อมคำอวยพรที่ภาษาจีนเนี่ย
ก็เป็นสินค้ายอดนิยมนะอันนี้ก็ดีเหมือนกันนี่ทองแท่งพวกนี้นะครับ
ก็จะสลักเป็น คำอวยพรต่างอะเนาะ แล้วส่วนราคาสลึงก็ว่ากันไป ค่ะ
หลักพันมันก็มีประมาณ สามพัน เจ็ดพัน หรือว่าสัก หมื่นห้าพัน ไม่ถึงบาทนึงอะเนาะ
แล้วแต่จะเลือกซื้อเลือกหากันนะครับ สมาคมค้าทองคำบอกว่า เท่าไหร่
ทองทองคำแท่งนะทองคำแท่ง ราคาขาย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ
ส่วนรูปภัณฑ์สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ มีตังค์ไหม ใช่ไหมอืม อุ้ย
ซื้อทองให้หน่อยสิ อืมเอาบาทเดียวพอไม่เอา บาทนึงนะ
บาทนึงผมยังไม่มีเลยเนี่ย ใช่เบิร์นบาทเนี่ยยังไม่มีเลยเนี่ย เงินบาทอะนะ
ตายแล้ว เอาเอาเอา เครียดเลย เครียดเลยเครียดเหมือนผู้หญิงคนนี้เลยเครียดแทนเลยใช่ไหม
เรียกแท็กซี่เรียกโบกอยู่ยี่สิบคันไม่มีคันไหนไป
เอาล่ะสิคุณผู้ชมงานนี้จะได้ขึ้นไหมคะเนี่ย
แท็กซี่หน้าวิกซี หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ คนไทยไม่ต้องเรียกนะ ไม่ไป
ตอนโควิดแทบจะกราบให้กูขึ้น ตอนนี้กูเรียกยี่สิบคันแล้วยังไม่ขึ้นไม่จอด
เนี่ย ถ่ายคลิปบนใหญ่เลยค่ะ โอ้ เรื่องปัญหาสุดคลาสสิกอีกแล้วคุณชิสา
แท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารแต่เอาอย่างนี้ละกัน
เล่าให้ฟังว่าแท็กซี่ดีๆก็มีเยอะนะที่เขารับผู้โดยสารน่ะแต่บางที่
บางจุดก็อาจจะเจอปัญหาแบบนี้บ่อยและเยอะหน่อย เหตุผลที่
แท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารมันก็มีหลายเหตุผลซึ่งหลายเหตุผลก็ซ้ำ ยังไง
อะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันเป็นคำปฏิเสธที่ฟังแล้วก็เจ็บปวดทุกครั้งเลย
อย่างผู้หญิงคนนี้นะคะเรียกแท็กซี่กว่ายี่สิบคันนะคะ
ไม่มีคันไหนรับเขาไปเลยจนเขาบ่นแบบน้อยใจเลยว่าเออถ้าเป็นคนไทยไม่ต้องเรียกนะ
เรียกแท็กซี่เขารับแต่ชาวต่างชาติ
เข้าใจว่าบางทีแบบโอ้ ก็เรียกยากมันก็รู้สึกแบบใช่ไหม เออ

มันก็เลยทำให้ ปัญหาพวกนี้เนี่ยไปถูกแก้ด้วย การเรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชัน ค่ะ
แอปพลิเคชันสีเขียวอะก็ไกลจะไกลอะเออนะคะ

แกรปอะแกรปแล้วก็อื่นๆอีกมากมายก็คือเป็นทางเลือกของผู้โดยสารถูกไหมคะ

แบบเอาเรียกแต่ฐานแอปไม่โบกกันแบบนี้
เพราะอย่างที่ผมบอกแท็กซี่ที่เขาขับไปเนี่ยนะ

โอ้โหชนแบบนี้เลยอะน่าตกอกตกใจนะเล่าถึงเหตุการณ์ก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นที่บริเวณปากซอยสุขุมวิทแปดสิบเอ็ดนะ
คนขี่คนซ้อนลอยแบบนี้ส่วนคนขี่ผู้ชายนี่ไม่พอใจอย่างแรง
โวยวาย คนขับรถเก๋งเพราะว่าคนที่ซ้อนมาที่เป็นผู้หญิง
ก็คือเมียเขาแล้วที่สำคัญเมียเขาท้องอยู่ด้วย

สักนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายคนเห็นแล้วก็เห็นใจแหละ
เห็นใจรถมอเตอร์ไซค์ก่อนแหละก็อย่างว่าเขาเจ็บเนาะ
ใช่ไหมแต่บางส่วนเขาก็มองว่า
อยากให้พี่คนขับเนี่ยใจเย็นและมีสตินะ
เรื่องความรุนแรงมันไม่ตอบโจทย์มันไม่แก้ปัญหาใดเข้าใจตอนนั้นโมโห
เป็นใครก็โมโหฮะแต่ต้องรีบมีสติ
แล้วอย่างแรกที่ควรจะต้องรีบจัดการเลย

เมียแล้วเมียท้องด้วยแล้วยิ่งโวยวายว่าเมียผมท้องเห็นไหม
ผมบอกนะอันนี้ส่วนตัวผมเองเหมือนกันนะ
ถ้าพี่เป็นห่วงเมียพี่ก็ต้องรีบมาดูแลเมียก่อนนะ

บอกด้วยความหวังดีนะพี่นะพี่อย่าโกรธผม

ส่วนเรื่องของคนขับรถเก๋ง
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะมาดูจากกล้องวงจรปิดหลายมุมว่า ทั้งสองคันเขามาแบบไหนว่าไปทางกฎหมาย
ใช่ค่ะก็หลักฐานมีอยู่แล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของการเยียวยารับผิดชอบเนี่ย

เพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราสอบถามไปยังทางคุณตำรวจนะ

ท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนสนพระขนงท่านก็ให้ข้อมูลว่า
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็เป่าแอลกอฮอล์คนขับรถเก่งด้วยเบื้องต้นไม่ได้เมานะครับ
และคนขับรถเก่งก็ยอมรับผิดที่เลี้ยวรถเนี่ย
ไม่ดูรถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังมาทางตรงและยอมรับในข้อกล่าวหา
เรื่องถ้าหากว่ามีการยอมรับกันแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเรื่องการเยียวยา

เดี๋ยวจะทำการเช็คร่างกายแล้วดูแลเรื่องของสุขภาพก่อนว่าเอ๊ะมันโอเคอะไรยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่ผู้หญิง
ที่บอกว่าท้องน่ะต้องเช็คให้ละเอียดว่าปลอดภัยทั้งแม่และลูกหรือไม่

ขอให้ปลอดภัยนะคะให้เรียบร้อย
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
เรื่องนี้ก็อยู่บนท้องถนนนะคะเกี่ยวกับการขับรถเหมือนกัน
มีกระบะคันหนึ่งขับซิ่งขับแซงหลุดโค้ง

ทำให้ไฟฟ้าดับทั้งอำเภอเพราะเธอคันเดียวเลยค่ะ

โอ้โหมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วไฟไหม้ด้วยนะคะ
ไฟตรงนี้ไหม้แบบรุนแรงเลย
แล้วมันเป็น แต่ไฟฟ้าทั่วทั้งอำเภอ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสายสามหนึ่งสองเจ็ดพานทองหัวไผ่
หมู่ห้าตะบนหน้าประดูอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ที่เกิดเหตุนั้นพบรถกระบะนิสสัน
เนี่ยค่ะพลิกตะแคงด้านข้าง โอ้โหนี่ทะเบียนคว่ำอย่างนี้เลยนะ
ด้านหน้าก็พังยับเลยค่ะยับเลยอะเออ
ไปคุยกับนายนัทพรเหลืองอ่อนอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
ซึ่งเป็นลูกชายของนายสนอเหลืองอ่อน

ขาหักสองข้างเลยค่ะ

แล้วก็ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลพานทองนะคะ ครับ
เป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงด้วยค่ะคุณชนะ
เอ็นมาแบบนี้เลยอะ โอ้โหน่ากลัว
สายไฟฟ้าแรงสูงมันตกลงมาแล้วยังมีกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่เหมือนกัน
ซึ่งจุดที่ไฟไหม้กับจุดที่ผู้บาดเจ็บอยู่เนี่ย

ข้อดีไม่โดนไอ้ตรงนี้ซ้ำเข้าไปด้วยนะ นั่นสิคะ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาตัดกระแสไฟอืม
ประสานรถน้ำมาดับเพลิงนะคะ
ก่อนที่ไฟมันจะลุกลามไปไหม้บ้านเรือนประชาชนแถวนั้น อืม
มาสอบสวนสอบถามกันหน่อยเกิดอะไรขึ้นรถคันนี้ขับมาด้วยความเร็วค่ะอืม
ขับมาแล้วก็กำลังจะแซงรถคันหน้ากำลังทำความเร็วไง
จังหวะนั้นแหละคุณมันสายไปสายมาเสียหลักค่ะ อืม
หลุดโค้งไปชนกับเสาไฟฟ้าค่ะ โอ้
ส่วนคนขับนะคุณ กระเด็นออกมานอกรถอะ ยังไง โอ้โห
แล้วรถก็พลิกคว่ำพลิกคว่ำจนเกิดเป็นประกายไฟลุกไหม้ย่าข้างทางนี่แหละนะคะ
อะสุดท้ายเหตุการณ์นี้กู้ภัยก็มาช่วยดับไฟไว้ได้ทันนะ
ส่วนเสาไฟฟ้าที่มันหักเนี่ยตอนนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขามาดูแล
เก็บข้อมูลหลักฐานถ่ายภาพที่เกิดเหตุเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวให้คนขับเนี่ยรักษาตัวให้หาย
เดี๋ยวเรียกมาสอบสวนชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอ้โห นะคะเนี่ย เอามาดูก็ฝากเตือนกันนะเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะ ค่ะ
ความเร็วบางทีก็อย่าขับเร็วให้มากเกินไป
เรื่องนี้สุดช้ำจริงเพราะรักแล้วช้ำรักมันทำลาย
ทำลายจิตใจ ให้กลายเป็นบ้า โอ้ โอ้คุณก็เคยฟังเพลงนี้เหรอ ก็เคยได้ยินเออก็เพลงดังเขานี่ ใช่ไหมเออเอาเรื่องของเรื่องพ่อหนุ่ม
คนนี้หอบสินสอดไปอยู่กับสาวไปขอสาวว่าง่ายนั่นแหละครับ
แต่สุดท้ายอยู่กันได้แค่คืนเดียวสาวเจ้าหอบสินสอดหนีไปเลย
โถ โอ้ เนี่ยมันช้ำไหมล่ะ
นี่คือผู้เสียหายนะครับเขาว่าอย่างนั้น
นายชัยสิทธิ์ชาวโพเอ็นหรือเอ็มอายุสามสิบห้าปี
เขาเนี่ยเป็นอดีตทหารฮะไปขอความช่วยเหลือจากนักข่าวที่จังหวัดปราจีนบุรี
เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้เขาพยายามขับรถตระเวนหาเมียเขา
แต่งงานกันเลยแล้วเขาได้ข่าวว่าเมียคนนี้หนีมาทำงาน
ย่านนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่จังหวัดปราจีนบุรี
นายชายสิทธิ์เล่าให้ฟังนะว่าเมียเขาเนี่ยคนนี้ที่เพิ่งแต่งงานกันเนี่ย
ชื่อนางสาวนุษย์อายุยี่สิบห้าปีเป็นแม่ม่ายลูกติดชาวสปปลาว
คบกันมาเป็นปีแต่ทีนี้ความรักมันสุขงอมแล้วใช่ไหมล่ะ
ขอแต่งงานเขาก็กะทำพิธีให้มันถูกต้องนั่นแหละ
ตอนจะแต่งกันเนี่ยเขาทำหนังสือผ่านแดนไปสามวัน

หนังสือผ่านแดน ข้าม ค่ะ เออ อารมณ์แบบนั้นอะ
แล้วก็หอบเงินสินสอดทองมั่นร่วมแสนข้ามน้ำโขง
ไปที่บ้านเจ้าสาวที่สปปลาว จัดพิธีกันเรียบร้อยเข้าหอกันเรียบร้อย ค่ะ
เขาบอกว่าเข้าหออยู่กันได้แค่คืนเดียว
เขามีธุระต้องข้ามมายังฝั่งไทย
ก็กลับมาก่อนแล้วก็บอกเมียคนนี้ว่า
จ๊ะเมียจ๋าตามพี่มานะ
เดี๋ยวเราจะมาอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันที่ประเทศไทย

ตัวเองมาแต่เมียไม่มาด้วยดิ
รอแล้วรอเล่า นางสาวนุชไม่มาสักที ติดต่อก็ไม่ได้ เออ ไลน์ไปก็ไม่ตอบ เอางี้ละกันเขาตัดสินใจไปหาพ่อแม่ฝ่ายหญิงจนมารู้ว่า เออ อุ้ย ตายแล้ว เออทักไปก็ไม่ตอบ
ผู้หญิงน่ะหนีไปทำงานร้านอาหารย่านนิคมสามศูนย์สี่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ตัวเขาตัดสินใจเลยเฮ้ยแบบนี้มันน่าจะโดนหลอกแล้วแหละ พยายามตามไปตามไป
ไปแจ้งความกับตำรวจด้วยแต่ตำรวจเขาบอกว่ายังไม่รับแจ้งความซะทีเดียวนะ
ทำไมอะ เอาฟังความข้างเดียวก่อนไงแล้วยังไงล่ะเขาบอกว่าคดีนี้เป็นคดีแพ่งด้วย
ต้องตามฝ่ายหญิงมาเจรจา แล้วนายเอ็มเนี่ยก็เลยโพสต์ขอความช่วยเหลือผ่านเฟซบุ๊กก็กล่าวว่า
เดี๋ยวจะให้สื่อมาช่วยแต่ดันไปเจอนักข่าวคนหนึ่งที่เป็นนักข่าวอาสามาขอขอจะช่วย
แล้วขอช่วยอย่างเดียวไม่พอ ขอค่าเสียเวลาอีกห้าพันไอ้แบบนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องการขอช่วยแล้ว
ไม่ใช่นักข่าวแล้วเขาว่าน่าจะเป็นคนแอบอ้างอะ เป็นพวกมิจฉาชีพมาแอบอ้างแล้ว
แต่เขาก็ไม่ได้จ่ายตังค์ไปนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปตามหาเองดีกว่า
สุดท้ายก็ประสานนักข่าวจริงเลยนะแล้วก็ประสานกับทางตำรวจสภศรีมหาโพธิ
แล้วก็สุดท้ายตามสืบตามหาสุดท้ายฮะก็ยังไม่ได้เจอตัวกันจริงนะ
แต่เขาบอกว่าพอจะโทรติดต่อกันรู้เรื่องแล้ว พอจะโทรไปหาเธอได้แล้ว ค่ะ
งั้นไปฟังกันหน่อยบางช่วงบางตอนที่นายเอ็มได้พูดคุยกับเมียเขาว่ายังไงบ้าง

เราหลอกให้พี่ไปลาวทำไม ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกไปเอง ไปเองอะไรมีหลักฐานแชทอยู่
ไม่ได้บังคับมันบังคับไหม เอาให้พูดดีๆหนูพูดดีๆพูดกับพี่ให้มันดีๆ
พูดให้มันดีดี ถ้ามันจบแล้วเราเอาเงินเอาทองพี่ไป
อะ แล้วเธอต้องการอะไร ไม่ต้องการยังไงมาโรงพักมาคุยกันจบ
ทองนี่คือมึงกับกูนี่คือ คืออะไร อ๋อ คือเราจะคิดเป็นค่า
เหรอเราคุยกับพี่บอกว่าเออเราจะเริ่มต้นชีวิตกันใหม่
เราจะสู้ชีวิตด้วยกันใหม่เราจะทำงานทำมาหากินด้วยกัน
โห ฟังแบบนี้แล้วรักที่ว่าหวานนี่ขมปีเลยนะ เจ็บปวดเนอะ
เออตอนนี้ไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาล้างคอเลยค่ะ โอ้ยตายแล้วอะ
พอจบอย่างนี้แล้วนะนายเอ็มบอกว่าหลังจากนี้จะขอตามหาตัวให้เจอ
เมื่อกี้แค่คุยโทรศัพท์ใช่ไหมค่ะขอฟังจากปากเธอเลย
เจอหน้าคุยกันซิยังไงกันแน่ จะเลิกลาก็จะยอมแหละ อ่า
แต่เรื่องของเงินสินทรงสินสอดเนี่ย เขาบอกว่าหมดไปเป็นแสนไง ค่ะ
โอ้โหตอนนี้แขนก็ไม่ได้จับหน้าก็ไม่ได้เจอ ตายแล้วตายแล้ว โอ้
โอ้ก็เลยแบบยังคงจะต้องเรียกร้องขอความเป็นคำต่อไปนะ
ถูกต้องก็เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง ใช่ไหม
แต่เมื่อไม่มีการสื่อสารไม่มีการบอกตรงเนี่ย
มันก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคุณคล่องหมองใจ งี้ละกัน
ถ้านางสาวนุษย์อยากจะมาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมว่าทำไมเธอถึง
นะคะ ถูกถูก มาพูดในแง่มุมของเธอบ้างก็ได้นะ

หรือถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวก็ขอให้ติดต่อคุยกัน
ให้เรียบร้อยลงตัวแล้วกันนะคะ
ส่วนเรื่องนี้ขอย้ำขอเตือนพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะคะ
เพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพหลอกลวงคุณได้หลากหลายรูปแบบ
ล่าสุดแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถูกหลอกเงินหนึ่งล้านหกแสนบาทค่ะ เยอะ ขนาด นี้เยอะขนาดนี้อะ อ๋อ ค่ะหลอกยังไงคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนะ โอ้โ ฮ เนี่ยดู ดูนั่งเศร้างี้เลยอะ เงินเป็นล้านนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ระมัดระวังอย่าให้เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ
ไปคุยกับคุณบุญทันเสวิสิตอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวและร้านขายของชำในหมู่บ้านโคก
ตำบลนามาลาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยค่ะ
เนี่ยค่ะนั่งเศร้าอยู่อย่างนี้
ก็เลยไปร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
มิจฉาชีพโทรศัพท์ไปหาแล้วอ้างว่า
ตัวน่ะตัวเองอะเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร
แล้วสุดท้ายก็มีการทำธุรกรรมผ่านไลน์
จนถูกดูดเงินไปหายไปกว่าล้านบาท

ทีนี้ถามกันไปถามกันไปถึงละเอียดละเอียดซิมันเป็นยังไง เล่า ให้ฟังก่อนเออเออ อยากรู้อยากรู้
คุณบุญทันเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาค่ะ
มีคนโทรศัพท์เข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร
บอกว่าให้เธอน่ะยกเลิกแอปถุงเงิน
ถุงเงินเนี่ยเป็นแอปของทางร้านค้าที่ไว้รับเงินถูกไหม
แล้วบอกว่าให้ไปเสียภาษีย้อนหลัง
แต่ตอนนั้นเธอกำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ขายดีอยู่
จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นเช้าวันที่ยี่สิบนะ
มีคนโทรมาอีกแล้วโทรบอกว่าให้ไปเสียภาษีย้อนหลัง
เธอก็บอกว่าเอ้าก็เสียไปแล้วอะ
เสียภาษีปีละสองครั้งเลยนะ
แต่ปลายสายก็ยังยืนยันนะคะว่าให้คุณบุญทันเนี่ยเสียภาษีโดยทำผ่านทางไลน์
อะพอเธอทราบแบบนั้นก็เลยให้ลูกสะพ้ายเนี่ยทำให้
กดไปกดมามือถือค้างค่ะคุณผู้ชม
ตอนนั้นเอกใจแล้วเอ้าทำไมมือถืออยู่ดีก็แฮ้งก็ค้างไปเลย
ก็เลยปิดเครื่องนะคะ

คือพยายามจะปิดแต่มันปิดไม่ได้คือเครื่องมันมันอ้องไปแล้วอะมันเอ๋อไปแล้วอะค่ะ
สุดท้ายเธอรู้สึกไม่สบายใจเลยไปเช็คเงินในบัญชีธนาคารรวมสามบัญชี
เป็นของธนาคารกรุงไทยสองบัญชีและธกสหนึ่งบัญชี
ทั้งสามบัญชีเนี่ยรวมๆกันพบว่าเงินหายไป หนึ่งล้านหกแสน
เจ็ดร้อยเจ็ดบาทค่ะ เออเธอก็เลยรีบติดต่อไปที่ธนาคารสองแห่ง โอ้โหเงินหมดเลยอะ
พบว่าเงินจากบัญชีทกศเนี่ยถูกย้ายไปที่บัญชีกรุงไทย
ในชื่อของนายสิทธิชนสาลี ส่วนบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาด่านซ้ายของเธอเนี่ย

เจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าให้รีบปิดบัญชีก่อนเลยปิดบัญชีไปก่อนป้องกันความสูญเสียนะคะ
แล้วเธอก็ยืนยันว่าไม่เคยมีการผูกบัญชีกับแอปใดหรือว่าไม่มีการถอนเงินออกไปก่อนเลยค่ะ

ไปถามลูกสะพ้ายของคุณบุญทันคนที่ทำธุรกรรมผ่านทางไลน์
คุณกันติมาแข็งขันนะคะเธอบอกโอ้โหเนี่ยค่ะน้องเสื้อเสื้อสีแดงนี่นะ

บอกอยากให้ทางธนาคารมีมาตรการรักษาความปลอดภัยบัญชีของลูกค้าให้มากกว่านี้หน่อย

ทกศหนูถามว่าอันเงินที่โอนเข้าไปบัญชีปลายทางนี้มันเป็นชื่อของใคร
ธกสบอกนะคะแต่พอไป คือให้ข้อมูลทั้งหมด
ค่ะ พอไปกรุงไทยให้ตรวจสอบชื่อปลายทางค่ะ ไม่ตรวจแล้วก็ว่าหนูถามว่าระงับได้ไหมคะของปลายทาง มันบอกให้ตรวจสอบตัวนี้ ให้แล้วก็
ก็ไม่ทำอะไรเลยค่ะ นี่แล้วก็ มีแล้วก็บอกให้ปิดบัญชีแนบเงินให้ก่อนเลยค่ะ
คือหนูอยากจะถามว่าเวลาเอาเงินไปฝากค่ะธนาคารไม่เห็นจะว่าอะไรแต่พอเราได้รับความเสียหายแบบนี้ค่ะ
ทำไมไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเลย

ไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลยค่ะ
ก็เข้าใจนะในมุมของผู้เสียหายนะเขาก็รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการโดยเร็วแต่ผมเข้าใจแหละหน่วยงานเขาก็มีขั้นตอนของเขา
เออนะคะยังไงก็ตามก็อยากจะให้รับเรื่องของผู้เสียหายเอาไว้หน่อยเพราะเขาพูดน้อยใจไงว่าเหมือนกับ ธนาคารน่ะไม่ทำอะไรเลยอืม
นะใดๆก็ตามเขาบอกว่าเดี๋ยวจะปรึกษาทางทนายความไม่ช่วยดำเนินการในเรื่องนี้เงินเป็นล้านอะมันต้องมีที่มาที่ไปแน่นอน ฝากเตือน
ฝากเตือนดีกว่าจะได้ ไม่มีใครไปเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพพวกนี้หลักๆการแอบอ้างเป็นสรรพากร แล้วมาอ้างว่าให้เสียภาษีย้อนหลังพวกนี้มันจะมีเยอะมาก ค่ะ ค่ะเออ
ใช่ แล้วทาง สรรพากรบอกเลยไม่ได้มีการโทรหาอย่างนี้นะคะ สรรพากรติดต่อเราทางอีเมลกับโทรศัพท์เท่านั้นหมาย ถึงว่าเราต้องติดต่อเขาเข้าไปเองนะสรรพากรไม่โทรหาเรานะต้อง ระมัดระวัง ครับ อืม
อีกช่องทางที่คลาสสิกมากแต่มันคือของจริงก็คือจดหมาย
เออเนี่ยแหละค่ะสามารถติดต่อ ได้หรือไม่ก็คือไปที่สรรพากรในเขตของแต่ละเขตเลยดีกว่า นะคะอืม ถูก ต้องครับ
เรื่องนี้ช้างป่ากับคนปัญหาสุดคลาสสิกอีกแล้ว
แต่คราวนี้ช้างป่ามาไม่ได้ลำบากเฉพาะคนเขาบอกว่าเจดีเจดีเก็บอัฐิพัง
ผีผียังต้องเดือดร้อนด้วยเลยเหรอ
เอาดู โอ้โ ห อุ้ย อุ้ย คือ แหลกละเอียดนะ
ถูกครับเขาบอกว่าเนี่ยช้างป่าอารวาสหนักมาก
พิกัดบ้านคลองยางไม่ใช่แค่พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านที่เดือดร้อนอีกแล้ว
ผีสั่งก็ไม่เว้น เจดีเก็บอัฐิของบรรพบรุษของคนแถวนี้

เละเลยครับที่เกิดเหตุคือบริเวณสำนักสงฆ์คลองยางสุนทราวาสพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพราะว่าโอ้โหช้างนะฮะมันข้ามถิ่นมาจากฝั่งฉะเชิงเทรา
มาหากินก็กินพืชสวนของชาวไร่ชาวนาแถวเนี้ย
แล้วอยู่ตรงนี้เป็นเดือนแล้วนะคุณชีสา มันเริ่มจะชินแล้วไง โอ้โห
แล้วมันมีเท่าไหร่อะมีเป็นร้อยตัว ดูค่ะอยู่กันเป็นเป็นฝูง
นี่อย่างนี้แล้วบางทีมันแยกย้ายกันด้วยนะ มันแยกย้ายออกไปหากินด้วยนะ
ค่ะ เอางี้ ช้างป่าคุณผู้ชมค่ะเราไม่รู้หรอกครับเดาใจไม่ออกอืม
อย่างเงี้ยมันสร้างความเดือดร้อนและความกลัวให้กับชาวบ้านเขาบอกว่ามันมีบางตัวนะ
อันนี้เขาตั้งชื่อให้ด้วยนะ บางตัวมันเหมือนเป็นจ่าฝูง ว่า ค่ะ
ชื่อว่าเจ้าสีดอโหนกหรือเจ้าสิบล้อ สิบล้อเนี่ยมันเป็นจ่าฝูง โอ้ ค่ะ
มันคอยจะพาพักพวกไปไล่กินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน โอ้โห
เคยบุกบ้านมาแล้วก็มีไปถามคนหนึ่งฮะนางประดับศิลาแรง
เป็นชาวบ้านคลองยางฮะก็เดินทางมาตรวจสอบที่เก็บกระดูกของย่าทวดของเธอ
ที่บริเวณสำนักสงฆ์ที่ถูกช้างป่าทำลายนั่นแหละครับป้านะแกบอกว่าของแกยังโชคดีอย่างหนึ่ง
กระดูกของย่าทวดไม่ถูกทำลายแต่ของเพื่อนบ้านเละเทะเลย กระดูกก็เสียหายด้วย
ครับไปถามอีกคนฮะนายประดิษฐ์ศรีกองอายุเจ็ดสิบปี
ชาวบ้านหมู่สิบเอ็ดบอกว่าช้างกลุ่มนี้เข้ามาในพื้นที่มากกว่าสองเดือนแล้ว
ชาวบ้านไม่กล้าออกไปทำมาหากินหรอกกลัวจะไปไล่เหรอ
ใครจะไปไล่ตัวใหญ่ขนาดนั้นชาวบ้านเราก็กลัวเหมือนกันไง
ก็เลยต้องประสานไปยังเจ้าหน้าที่นะครับแล้วถามว่าที่โดนแบบว่าหนักเลยคือมีอะไรบ้างอะ
เขาบอกว่าพวกไร่ข้าวโพดไร่อ้อยพืชสวนไร่นา เรียบร้อย เสียหายหมดฮะ อืม
ดูภาพนี้ไปเหมือนกับภาพแบบในหนังเรื่อง Predator เหมือนกันเนาะ
มันอาศัยอยู่ พวกอาหารของมันอะไรพวกนี้ มันอาจจะน้อย หากินในพื้นที่ของตัวเองไม่ได้แล้ว ค่ะ เออ ใช่ มันก็เลยลงมาในพื้นที่ที่เป็นแหล่งเพาะปลูกของมนุษย์
ใช่ นี่ไงทำยังไงจะให้อยู่ร่วมกันได้
ไม่รู้ว่าคนไปลุกป่าหรือป่ามาลุกคนหรือช้างป่ามาลุกคน
ใช่ป่ามันมาลุกช้างป่ามันมาลุกคนจริงเออ
ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เรื่องนี้สิคะมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าสุดทึ่งเหมือนกัน ครับ
คางคกอะคางคกที่คุณเคยเห็นตัวมันจะสักเท่าไหร่กัน
ฝ่ามืออย่างมากก็ฝ่ามือแต่เจ้าตัวเนี้ย
เท่าแขนค่ะไปดู
ดูแขนเล็กกว่าควางคกไปเลยนะ

เป็นคางคกที่มีชื่อด้วยนะ
คือว่า โทสซิล่า ชื่อว่าโทสซิล่า
เป็นคังคกอ้อยที่พบในป่าแห่งหนึ่งนะคะ

ชื่อภาษาอังกฤษที่มันอยู่ที่ออสเตรเลียคือโทสล่า
ทศศิลา ก็จะเรียก ว่า ถ้าอยู่เมืองไทย ทศ ศาลา

ไคลี่เกรค่ะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ของรัฐควีนสแลนด์นะคะ
พบเจ้าโทศิล่าเนี่ยนะคะขณะที่เธอกำลังขับรถไป
อย่างอุทยานแห่งชาติคอนเวย์ในรัฐควีนสแลนด์นะ
เธอตกใจค่ะเพราะว่าระหว่างที่ขับรถไปเนี่ยไปเจองู
งูเลื้อยตัดหน้าพอหยุดรถแล้วลงไปดูปรากฏไม่เจองูเจอคางคก เอางงสิแล้วที่สำคัญตัวมันใหญ่ อุ้ย
ด้วยซ้ำ ก็เลยจับมันมานะคะชั่งน้ำหนักได้ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมเป็นเพศเมีย โอ้จริง
ว่ากันว่าเจ้าตัวนี้ใหญ่กว่าคางคกปกติถึงหกเท่านะคะน่าจะแบบ

มันดูนิ่งเฉยมากเลยนะคะซึ่งตอนนี้นะคะ
เจ้าคางคกตัวนี้มันถูกการุญฆาตก็คือถูกฆ่าแหละ
ถูกฆ่าเพราะมันไปรบกวนสัตว์ตัวอื่นในระบบนิเวศที่ออสเตรเลีย
ซึ่งก็เป็นไปตามกฎหมายบ้านเขาอะเนาะนะคะ
แล้วก็มีการบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์ในควีนสแลนด์แล้ว
ก็คงเอาไปศึกษาก็ว่ากันต่อไป
ถ้าอยู่บ้านเราเนี่ยไม่ถูกฆ่าแน่นอน
ถูกทาแป้งตั้งสำนัก
ผูกผ้าเขียวให้เลยผ้าแดงผ้าน้ำเงินไปเลย
บ้านเราใจดีเราไม่ทำอะไรอย่างนี้ไง
เออคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียว

กลับมาสนุกกันต่อนะคะกับคู่กัดสะบัดข่าวนะคุณผู้ชมนะ
อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูความน่ารักของเด็กหน่อย
เพราะวันนี้หน้าเด็กอาจจะมารวมตัวกันที่บ้านก็ได้
ไปดูกันหน่อยไหม เด็กเนี่ยเวลาเขารวมตัวกัน
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการจับฉลาก
จับสลากปีใหม่ที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีเหตุที่น่าสนใจ

อยากรู้นะไปติดตามพร้อมกันในช่วง

เด็กอะเนาะงานปีใหม่อะนะเขาก็จะมีการ

จับสลาก แต่ผมเพิ่งเคยเห็นนะ แต่ว่าคราวนี้มาเป็น
ไก่ตัวเป็นๆเลยนะ เออจับแล้วได้ไก่กลับบ้านดิผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะ เออ ดีอะมันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักไปเลยเออเนี่ย ค่ะ แล้วน้องเขาก็อุ้มมาอย่างมีความสุขด้วย นะ

ทำเป็นเล่น โอ้แม่ก็น่ารักถ่ายลูกมาตั้งแต่เดินมาจากหน้าโรงเรียน
รอรับขึ้นรถแบบนี้ ขอขอบคุณภาพน่ารักนี้ด้วยนะครับ
จากติ๊กต๊อกนะครับของคุณที่ใช้ชื่อว่า
นี่ไง โอ้โห ได้กำไรมาแล้ว ได้ไข่ด้วยจ้า เป็นไง
จับสลากได้ไก่แถมได้ไข่มาอีกแล้วอนาคตต้องมีมาอีกแน่เลย
ผมขอบคุณจริงขอบคุณใครรู้ไหมขอบคุณคุณแม่
ค่ะ ที่เขาถ่ายคลิปน่ารักแบบนี้แล้วทีมงานของเราก็ไปขอคุณแม่ มันใครอยู่ไหน
เขาก็น่ารักด้วยนะเต็มใจให้เอามานำเสนอเลยอยาก
ให้ได้เห็นถึงความน่ารักของน้อง

แล้วผมว่าเผลอปีหน้าไปเป็นไอเดียได้
แต่ว่าเรื่องของการดูแลเด็กเนี่ย
บางทีบางบ้านไม่ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูแลเด็ก
ก็อาจจะอาศัยเจ้าตัวนี้ในการดูแลน้อง
แล้วน้องทำอะไรกับเจ้าตัวนี้ไปดูค่ะ

โอ้ หมา หมาลายดาว หมาลายอะไรเนี่ย

โอ้โหลายดาวเป็นลายด่าง
ดาวเต็มตัวเลย ตัวไปเลยแล้วดูหน้าหมา
ดูหน้าน้องหมาตัวนี้เอือมระอาสุดไปเลย
แต่ก็เชื่อว่าน้องหมากับน้องผู้หญิงคนนี้คงจะคุ้นเคย

ก็คือน้องจะเล่นอะไรก็ปล่อยให้เล่นไปเลย
เออหมาไม่หือไม่อือทั้งนั้นแล้วดูหน้าน้องมีความสุขจริงนะ
แล้วลองเดาดูอันนี้น่าจะเป็นช่วงปิดเทอมใช่ไหม หมามันคิด ว่ายังไง ค่ะอืมเป็นไปได้
เมื่อไหร่จะไปโรงเรียนสักที เออ เมื่อไหร่จะเปิดเทอม
อยากจะให้น้องไปโรงเรียนตัวเองจะได้ไม่ต้องมาเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้
ดูสายตามัน โอ้ ก็เดาไปนะเออแต่จริงๆมันอาจจะ happy ก็ได้ที่มีคนมาเล่นกับมันใช่ไหม

คุณผู้ชมฮะติดตามกันด้วยนะในออนไลน์ของทางไทยรัฐ
มีมากมายหลายช่องทางทั้ง เฟซบุ๊ก และ ยูทูบ
และรายการล่าสุดคือ สุดฤทธิ์สุดเดช
คุณแจ๊กกะรีนและโอ้นี่คุณไพวัน
คุณแพรรี่ ชื่อใหม่เขาแพรรี่ หรือเขาให้เรียกแพรรี่ใช่ไหม ขอโทษขอโทษเรียกชื่อเขาไปวัน
คุณแพรรี่ คุณแพรรี่ไปเปิดประสบการณ์เที่ยวบาร์โฮสครั้งแรกกับพี่แจ็คโกรีน
แล้วพี่แจ๊กกะรีนก็ไปถามเบื้องลึกเบื้องหลัง
ในวัดเป็นยังไงบ้างมีเรื่องอะไรน่าสนใจ
เชื่อไหมว่าคุณแพรรี่บอกหมดเลยอะ
เดี๋ยวนะ อันนี้ผมไม่ได้อะไรนะแค่รู้สึกมันคอนทรัสกันเล็กน้อย แซ่บมากอะ
คือคุยประเด็นในวัด
แต่คุยในบาร์โฮส

เขาคุยว่าคนมาเที่ยวบาร์โฮสนี่บาปหรือเปล่า
อ๋อ เขาก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของสถานที่

ดังนั้นคุณอยากรู้ว่าคุยอะไรกันแซ่บแค่ไหนคุณไปดูต่อ
ไปดูย้อนหลังได้เพราะตอนนี้มีออนไลน์ให้ชมกัน

ถ้าออกทีวีมันจะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด

เอาเอาไปดูกันได้ติดตามจากพี่แจ๊กกะรีน

เดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวช่วงหน้า

แต่ถ้าเที่ยวแบบนี้บอกตรงไม่เอาจริงนะ
เที่ยวแบบธรรมชาติลงโทษ

ชมระบบนิเวศที่แสนสวยงาม

ล่วงไปแล้วแล้วคุณเสือทำไง

รีบเดินกลับให้ไวเลย
ตอนแรกก็ใจหายใจคว่ำเราก็ลุ้นพี่เสื้อเหลืองไง

แต่คนหน้าน่ะที่เดินผ่านไปแล้วนะเออ

แต่ทำเป็นเล่นดูแล้วเหมือนขำแต่มันอันตรายอยู่นะ
ก็นั่นน่ะสิคะก็ต้องระมัดระวังกันให้มากนะสะพานไหนปลอดภัย
คือถ้าเห็นสภาพแบบนี้ต้องเดินข้ามอย่างนี้

เท่าที่ดูแล้วแล้วก็ไอ้ที่เหลืออยู่
ก็คงไม่นานหรอกฮะ

หนักหนาสาหัสเดี๋ยวจะมีคนบาดเจ็บได้นะครับ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปซ่อมสะพาน
แล้วไป กู้ช่วยกู้สองคนนั้นที่ล่วงลงไป
เราจะลากันไปด้วยบรรยากาศของการเชิดสิงโตด้วยน้องหมาตัวนี้
ขอให้มีความสุขมากนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
เฮงปังฮะหมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่

กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ